ก็ถูกไปหลายใบนะครับได้หมื่นกว่าบาท

ช็อกหมดสติเสียชีวิต

เป็นอาคารพาณิชย์ที่เป็นบริษัทนะฮะ

พาณิชย์สองชั้นตรงนี้นะฮะเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุก็มาตรวจสอบนะครับ
เป็นอาคารพาณิชย์เปิดเป็นบริษัทติดตามทวงหนี้นะฮะ
จุดที่เป็นห้องน้ำด้านล่างของอาคารนี่ครับทุกผู้ชมครับ
นางวิมลบุญเพิ่มอายุสี่สิบปีเป็นเจ้าของบริษัท ก็เสียชีวิตอยู่นะครับ
นี่ฮะ คือมีกุญแจรถมีขันน้ำมีขวดน้ำยาล้างห้องน้ำที่ล้มอยู่
คาดว่าจะเสียชีวิตจากโรคประจำตัวเพราะว่าเธอเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วอยู่ด้วยนะครับ
เนื่องจากตรวจสอบจนทั่วแล้วนะครับไม่พบร่องรอยการต่อสู้นะฮะไม่มีสิ่งบอกเหตุ
ว่าจะเป็นเหตุฆาตกรรม เพื่อนของผู้ตายนะครับบอกว่าผู้ตายเนี่ย เขาอยู่กับลูกชาย
วัยสิบสี่ปีกับลูกสาวอายุสิบปี ช่วงเช้าวันนี้ลูกสาวโทรมาบอก
บอกว่า อยากให้มาช่วยดูให้หน่อยเพราะว่าคุณแม่เนี่ย
นอนฟุบอยู่ที่ห้องน้ำ นะแบบเรียกแล้วแบบไม่รู้สึกตัวอะไรเลย ค่ะ
พอเพื่อนมาถึงก็มาดูก็พบว่าอ้าวนางวิมลเสียชีวิตแล้วนะครับ
ก็เลยเอาร่างออกมาจากห้องน้ำและที่เห็นคุมผ้าเนี่ย
คือเพื่อนก็เอาผ้าห่มมาคุมไว้ให้ก่อนนะครับ
เมื่อวานนี้เพื่อนบอกว่านางวิมลนะฮะได้บ่นนะครับ
บ่นประมาณว่าโอ้โหปวดหัวจังเลยสงสัยความดันจะขึ้น
ก็ไม่คิดว่าเช้าวันนี้จะพบว่าเสียชีวิตอยู่ที่ห้องน้ำนะครับ
ส่วนลูกสาววัยสิบขวบบอกว่าเมื่อคืนเนี่ย
แม่ไปนั่งดื่มเบียร์อยู่กับเพื่อนที่หน้าบ้าน
แล้วกลับเข้ามาในบ้านประมาณตีหนึ่งตีสอง

แต่แม่ไม่ได้ขึ้นมานอนในห้องเหมือนทุกวัน
พอตื่นลงมาก็พบว่าแม่เสียชีวิต
ก็คือนอนฟุบอยู่ที่ห้องน้ำที่อยู่ชั้นล่าง

ประมาณตีหนึ่งกว่า ตีหนึ่งกว่า

ตีหนึ่ง น่าจะตีสอง น่าจะตีสอง ตีหนึ่ง ตีสอง ตอน

อยู่ไหน เหรอ ในห้องน้ำ

ลูกน้องที่ทำงานด้วยนะครับบอกว่า
ผู้ตายนี่มีโรคลิ้นหัวใจรั่วนะครับ

ยังโทรคุยอยู่นะครับผู้ตายยังบอกว่าโอ้โหนี่ถูกสลากรางวัลเลขท้ายสองตัวนะ
งวดเมื่อวานนี้สิบเจ็ดมกราคมนะครับได้เงินมาหมื่นกว่าบาท
ยังดีใจกันอยู่เลยวันนี้เนี่ยพอมาทำงาน
อ้าวกลายเป็นว่าเจ้านายเสียชีวิตซะแล้ว ค่ะ
ปกติมันมีโรคประจำตัวอย่างเจ้าแย่ หัวใจ เปิดไปหาหมออยู่ก็จะ เป็นโรคหัวใจหัวเจ้าค่ะ เวียนหัวแล้วก็แกต้องกินเนี่ย ก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะส่งศพไปชันสูตรเพื่อหาสาเหตุการตายอย่างละเอียดตามขั้นตอนต่อนะฮะ
หลังจากนั้นจะมอบศพให้กับญาติประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปครับ ส่วน